สำหรับชาวบุรีรำที่มีผู้ปกครองเป็นผู้สูงอายุ

ผัวเมียแสบคู่หนึ่งทำเป็นไปตีสนิทคนสูงอายุ
ผู้เท่าผู้แก่ต่างจังหวัดเขาก็ซื่อนะ
แล้วก็ใจอบอ้อมอารีก็ไม่ได้คิดร้ายกับใคร

แล้วหลอกเอาสร้อยคอทองคำคุณยายวัยแปดสิบปีไปได้
โอ้โหตำรวจไปจับตัวผัวมาได้

ทีนี้เนี่ยเมียพาไปห้องขัง
คิดสั้นจะฆ่าตัวตายหวังหนีความผิดนะคะ
น่าเห็นใจคุณยายนะ จากกรณีที่ตำรวจกองกำกับการสามกองปราบปราม
ร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดอุทัยธานี
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนสพนาโพจังหวัดบุรีรำ
สามารถติดตามจับกลุ่มตัวนางสาวทวันกรแคร์ฝอยอายุ สี่สิบสาม ปี
จับกลุ่มได้ที่บ้านพักในจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
หลังจากผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าทวันกรไปก่อเหตุหลอกตีสนิท
นางนวลศรีสิงห์ไทยสงศ์อายุแปดสิบปีค่ะ
คุณยายอยู่ที่หมู่บ้านหนองย่ารังกาตำบลนาโพ
หลังจากนั้นก็ฉวยโอกาสเข้าไปขโมยเงินสดหนึ่งหมื่นบาท
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทที่ยายเก็บไว้ในบ้านแล้วก็หลบหนีไป
เหตุการณ์เนี่ยเกิด สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ขณะที่ถูกควบคุมตัวไว้ในห้องขังสพนาโพ
เพื่อเตรียมที่จะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำ
ในช่วงสายของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ปรากฏว่าผู้ต้องหาพยายามใช้เสื้อชั้นใน
ผูกคอตัวเองกับลูกกรงห้องขังเพื่อที่จะหนีความผิด
แต่ตำรวจช่วยไว้ได้ทันนะคะ
แล้วก็ตอนนี้นำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลบุรีรำ
อาการล่าสุดคือปลอดภัยแล้ว

ตำรวจกองปราบตำรวจชุดสืบสวนโรงพักนาโพจังหวัดบุรีรำ
นำหมายสารไปจับกลุ่มตัวผัวค่ะ
ผัวเนี่ยชื่อว่านายสนองวัยเชิงค้า
เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
หรือสอบตแห่งหนึ่งในจังหวัดอุทัยธานี
ขณะเดินทางไปเยี่ยมภรรยาก็คือนางสาว
ทวันกรคนที่เอาเสื้อชั้นในไปผูกคอตายในห้องขังเนี่ยนะคะ
แต่ไม่ตายตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ผัวไปเยี่ยมเมียที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าหลังจากการสืบสวนสอบสวนขยายผล
พบหลักฐานว่า ตัวผัวเนี่ยนายสนองเนี่ย
ไปร่วมก่อเหตุด้วยรู้เห็นเป็นใจ

บรรทุกรถจักรยานยนต์ไว้ด้านหลัง
แล้วพาภรรยาตระเวนไปก่อเหตุหลอกลวง
ขโมยทรัพย์สินตามสถานที่ต่าง
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ผู้เสียหาย

ที่ถูกหลอกขโมยเงินทรัพย์สินไป
ให้การคล้ายกันแล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่
จังหวัดบุรีรำร้อยเอ็ดขอนแก่นตระเวนเลยนะ
ต้องใช้คำนี้ไปหลากหลายพื้นที่ค่ะ
หลังสอบสวนเสร็จตำรวจได้นำตัวนายสนองเนี่ย
ฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำ
ส่วนตัวภรรยาก็คือนายธวัลกร
ซึ่งคาดว่าจะออกจากโรงพยาบาลในวันนี้
เดี๋ยวจะอายัดตัวส่งเรือนจำจังหวัดบุรีรำเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่เรารายงานข่าวกันก่อนหน้านี้
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วก็ไปหลอกผู้เท่าผู้แก่ตีสนิท
อ้างว่าเป็นเพื่อนลูกสาวบ้างไปขายน้ำผึ้งบ้าง
แล้วจนคุณยายไว้เนื้อเชื่อใจ
สุดท้ายก็จับกลุ่มตัวได้ทั้งผัวทั้งเมียนะคะทำเป็นกระบวนการ ค่ะ